คุณผู้ชมคะมีเหตุตายายทะเลาะกันค่ะ
สาเหตุก็คือคุณตาไม่ยอมอาบน้ำเป็นปี
เป็นปี เป็นปีคุณยายก็เลยไล่บอกไปอาบน้ำจะได้ไม่เหม็น
ตาก็อาบก็อาบแต่เดินเข้าไปบ่นไปบ่นยายไปแล้วก็ปิดฝาชะโคกอะกระแทกตู้ม แล้วไง
แล้วมันแตกยายก็เลยอย่างนี้ใช่ไหมไปหยิบชักโคกที่มันแตกฟาดตาโอ้โห
โถอายุคุณตาแปดสิบสอง ตาก็จะทำสถิติหรือเปล่า
โอ้โหคุณตา แล้วคุณยายก็เจ็ดสิบแปดแล้วค่ะ เป็นบ้านสองชั้นถนนแม่พระดวงหทัยนิรมน โอ้โห
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืน
ที่ห้องน้ำด้านล่าง เจ้าหน้าที่ไปเนี่ยนะคะพบคุณตาปิยะปัธมาภิรัตน์อายุแปดสิบสองที่ศีรษะ
กับที่ต้นแขนด้านซ้ายมีแผลฉีกขาดนะคะครับปฐมพยาบาลก่อนแล้วก็ต้องส่งโรงพยาบาล
ที่เกิดเหตุมีเศษฝาถังชะโครกตกอยู่ในบ้านครับ
เนี่ยห้าสิบปีแล้ว

แต่ก็อยู่กันมาห้าสิบปีก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ทะเลาะกันอะเนาะ แล้วก็ก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะลูกชายไม่อยู่ไปทำงาน ตายายอยู่กันสองคน ยายจำนงจิตบอกว่าก็ อ่าครับ ครับ อืม ครับ
ตาให้ไปอาบน้ำก็ตาไม่อาบน้ำมาเป็นปี
ตาไม่อาบน้ำมาเป็นปีตาโมโห

ก็เดินเข้าห้องน้ำให้นะแต่พอไปถึงห้องน้ำตาน่าจะอารมณ์โมโหยังค้างอยู่
ปัดทำลายฝาปิดถังน้ำชักโครกที่อยู่ด้านบนที่ไว้กดน้ำค่ะ
แล้วมันหนักมันเป็นเหมือนแบบหนักนะมันแตก
คุณยายโมโหเอาอย่างนี้ใช่ไหมหยิบไอ้ที่แตกอะเครื่องใส่ตา
แล้วก็ตีใส่ตาไปสองสามรอบ
แล้วเสียงดังถึงขั้นเพื่อนบ้านได้ยินนะ

แต่คุณตาก็บอกก็ไม่เป็นไรอะ
ก็ไม่ติดใจเอาความยายอะ

ทีมข่าวของเราไปหาทั้งคุณตาทั้งคุณยายนะคะครับ
ไปเจอเนี่ยค่ะนายปิยะคุณตาปิยะเนี่ย

นั่นไงนั่นไงตา

แล้วคนที่ไปอะนี่นี่

ยังต้องตากผ้าถุงให้เมียอีกวันนี้
โถ เราส่งติไปนะเรื่องแบบนี้
กิติศักดิราชัยเจริญสุข
ไปถามยายยายบอกว่าก็ยายโมโหอะ
ก็บอกมาตั้งนานแล้วอะตาเนี่ย

แม่แค่ปีเดียวเอง
อยากลองบ้างไหมคุณภาคภูมิลองไม่อาบน้ำสักปีหนึ่ง
เดี๋ยวรอดูว่าภรรยาจะทำยังไง
แล้วทำไมติไปนั่งข้างไกลตาเลยติอะ ติบอก

ขอนั่งใกล้ยายดีกว่า ยายบอกว่า

แล้วชอบเอาข้าวของในบ้านไปซ่อน
จนแบบยายหาไม่เจอ แล้วก็ อ่า แล้วยังไง เอาผ้าเช็ดเท้า
ยายหาไม่เจอ ไม่ใช่ เอาผ้าเช็ด เอาผ้าเช็ดเท้ามาหนุนหัว เอาผ้าเช็ดเท้ามาหนุนหัว คุณยายบอกว่าโมโหมากก็เลยตีไปอะยายจะได้แบบ จะได้เตือนเตือนสติ อยู่ตรงไหน อ๋อผ้าเช็ดเท้ามาหนุนหัว แล้วยังไงต่อ ยายบอกว่าเพื่อสั่งสอนและเตือนความจำใช่ไหม

ของในบ้านก็ชอบเอาไปซ่อน
เอาผ้าเช็ดเท้ามานอนหนุนหัวอย่างนี้จะทำได้ยังไง

เขาบอกว่าตาเขาหลงลืมไม่ใช่เหรอยาย
ยายไปตีตาเนี่ยยังไงตาก็จำไม่ได้หรอก
ตาก็อายุโอ้โหเท่าไหร่ แปดสิบสอง
แล้วใช่ไหมยายทำแบบนี้มันไม่ดีนะมันผิดกฎหมายนะตานะยายนะ
เกิดตำรวจจับขึ้นมาจะทำยังไง ยายก็ตอบติว่าก็ใช่ จริง
เมื่อวานนี้ตำรวจก็มาหายายที่บ้านชาวบ้านก็มาดูเต็มไปหมดนะ
คนที่รู้จักก็มาถามถ่ายยายเองยายบอกว่ายายก็อายนะ
ทีมข่าวก็เลยบอกยายว่าเอาอย่างนี้ไหมยายไหนตาเขาก็ไม่แจ้งความ
แล้วก็อยู่กันมาตั้งนานแล้วห้าสิบกว่าปี ยายสัญญาได้ไหม
ว่าจะไม่ทำแบบนี้กับตาอีก ยายบอกว่าได้ติยายสัญญา
แต่ติต้องให้ตาสัญญากับยายก่อนนะ ค่ะ
ว่าตาจะอาบน้ำทุกวัน อ่าเพื่อที่ตัวจะได้ไม่เหม็น
ค่ะติก็เลยไปบอกตาค่ะ ติบอกโอ้โหนี่เรื่องใหญ่
ติไปบอกตาว่าตาทำตามที่ยายต้องการได้ไหม
อาบน้ำทุกวัน เออ อาบน้ำทุกวันได้ไหม
ตาก็สัญญาว่าจะขยันอาบน้ำล้างหน้าแปลงฟันสระผม
แถมให้อีกเหรอ ตัวจะได้ไม่เหม็นยายจะได้ชอบ
ตาก็ยังรักยายเหมือนเดิมตั้งแต่เหมือนวันแรกที่พบกัน
ไม่คิดถึงอดีตห้าสิบกว่าปีรวดวันแรกที่จีบกันรักกันเลยเหรอ
ไม่คิดไม่คิดคิดกับมันไม่ได้
คิดกับมันแล้วแย่แล้วแย่
หนูว่ามันไม่ดีนะการทำร้ายร่างกายกันเนี่ย

สัญญานะอะมามามาฮะอะเกี่ยวก้อย

สัญญา ครับครับ อ่า สัญญานะ เขาสัญญาแล้วยายจ๋ารักยายไหมจ๊ะ อ่าคืออะไรจ๊ะ

อ่าตายายแล้วเห็นไหม

สัญญาว่าจะไม่ยุ่งไม่ไม่ไม่ทำอะไรให้เสีย

แต่ติบอกมาดูทางฝั่งยายดูยังงอน

แต่กว่าจะจะชูมือขึ้นไปได้เนี่ย

แล้วคุณยายทำยังไงนะเดี๋ยวลองดูค่ะ
มีนิดหน่อยเอาตะหลิวสับ
เอาน้ำร้อนสาดมั่ง ใครทำ

ทำทำไมโมโหกับมันมั่งสิมัน
เก็บหมดผ้าริ้วซ่อนหมดอะไรอะไรเก็บ
คือหนูจะตาเนี่ยเขาหลงลืม

เหมือนกับว่าชีวิตคู่นะตายาย
อันนี้ตอนที่คุณยายบอกตอนแรก

ใช่ค่ะขอบคุณตินะคะ
คุณตาคุณยายก็อยู่กันมาห้าสิบกว่าปี

คุณภาคภูมิลองนะสักปีนึงนะไม่อาบน้ำเนาะ